คุณผู้ชมครับไปดูวินาทีชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
อายุยี่สิบสี่ปีก็ไปนั่งตกปลาอยู่ที่ริมคลองระบายน้ำ นะครับ ค่ะ
แต่ว่าด้านล่างเนี่ยลึกลงไปเนี่ยสี่เมตรได้นะ
อยู่ดีดีเนี่ยจังหวะเกิดการลื่นพลัดตกลงไปนะ
แล้วบาดเจ็บสาหัสนะฮะช่วงที่แบบพลัดตกลงไปเนี่ย
แต่โชคดีที่ไม่จมลงไปในน้ำ ติดอยู่ที่ขอบข้างล่าง
ก็พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมานะ เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยขึ้นมาได้นะครับ
เนี่ยฮะจุดเกิดเหตุนะครับ อืม

นะครับสูงชันด้วยน้ำก็แรงทีเดียวนะครับ
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพแล้วก็กู้ภัยไปช่วยเหลือ
ชายหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีนะครับที่พลัดตกลงไปในคลองระบายน้ำ
บาดเจ็บแล้วก็หมดสติไปเลยนะฮะต้องขอรถกระเช้ามาช่วยนะ
เอาตัวขึ้นมาจากข้างล่าง คือลึกเนี่ยหลายเมตรนะฮะ
สี่ห้าเมตรได้ตรงเนี้ยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ชุดกู้ภัยสว่างประทีปศรีรชาได้รับแจ้งเหตุคนพลัดตกลงไปในคลองระบายน้ำบ้านนา
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นคลองระบายน้ำขนาดใหญ่กว้างประมาณสิบเมตร
ผู้เจ็บเนี่ยตกลงไปอยู่ข้างล่างในจุดที่ลึกประมาณสี่เมตร
นี่นะฮะอยู่ตรงขอบพอดีเลยนะ
นี่ยังไม่รวมกับน้ำข้างล่างที่ลึกลงไปอีกนะเนี่ย
คนเจ็บเนี่ยหมดสติอยู่นะครับ ลำตัวท่อนบนพาดอยู่กับขอบปูน
แต่ท่อนล่างเนี่ยอยู่ในน้ำไปแล้ว ตรวจสอบชื่อเนี่ยนะฮะ
คือว่าชื่อนายบรรหารต้อนไล่อายุยี่สิบสี่ปีนะครับมีบาดแผลถูกกระแทกศีรษะแตก
แล้วก็มีบาดแผลที่ใบหน้าหลายแห่งมีเลือดไหลเป็นจำนวนมาก
ทางหน่วยกู้ชีพกู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นหลังจากที่นำตัวขึ้นมาได้
นะแต่ก็ยากลำบากฮะกว่าจะเอาขึ้นมาได้
เพราะจุดเกิดเหตุกับข้างบนเนี่ยมันเป็นช่วงสูงชันมากนะครับ
ต้องใช้รถกระเช้าจากเทศบาลนครแหลมชะบังเข้ามาช่วยในการนำตัวขึ้นมา
หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
คนเจ็บคือนายบรรหารมานั่งตกปลาอยู่ริมคลองระบายน้ำนะครับ
แล้วทีนี้เบ็ดตกปลาของเขา ไปเกี่ยวติดกับขอบปูนด้านล่าง
เขาก็พยายามจะดึงมันออกแต่มันดึงไม่ออกนะฮะ
ระหว่างที่ดึงไปดึงมาพลาดฮะพลัดลื่นตกลงไปในคลอง
แล้วจากข้างบนลงไปข้างล่างเนี่ยปูนฮะใช่
ศีรษะกระแทกพอดีหมดสติอยู่ตรงนั้นนะครับ
แต่ทีเนี้ยโชคดีมากที่ไม่กระเด็นตกลงไปในน้ำอืม
คือลำตัวข้างบนเนี่ยยังค้างอยู่ที่ท่อนที่ขอบปูน
ท่อนล่างเนี่ยจมลงไปในน้ำแล้วนะครับอ่า
พอมีคนเห็นก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็มาช่วยกันได้เคราะห์ดีไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
รับแจ้งจากคนแถวนั้นว่า คนเจ็บเนี่ย
ตกปลาอยู่ที่คลอง แล้วเบ็ดไปเกี่ยวกับขอบคลอง
แล้วคนเจ็บได้นอนนอนเอาเบ็ดออกนอนที่จะเอาเบ็ดออก
แล้วเขาถลายลง ตกไปในคลองครับ ใช่ครับ ลื่นอ๋อลื่นลงไปเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ครับ นะคะ